ในการเจอกับจีนก็กำชับ ทุกฝ่าย
นะครับให้ช่วยกันการฟื้นตัวของย่า
ไม่มีปัญหาการดูแลแฟนบอลก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ
สภาพสนามพร้อมเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีการซ่อมแซมห้องต่าง
ส่วนกรณีที่ทีมชาติไทยคว้าเหรียญเงินซีเกมที่กัมพูชายังไม่ได้เงินอัดฉีดมาน่าจะห้าเดือนได้แล้วนะครับ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าสาเหตุเนื่องจากที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
ยังไม่ได้มีการประชุมคณะกรรมการกองทุนจึงยังไม่สามารถที่จะพิจารณาได้นะครับ